ตัวเลยอุ๊ยพูดเหมือนมาฟรีเลยนะเออทำเอาหมอฤทธิ์เนี่ยซึ้งจนน้ำตาแตกเลยค่ะ
แต่แต่แต่มีเพื่อนซี่อยู่คนหนึ่งชื่อว่ากันหนุ่มกันนพัฒน์นั่นแหละ
คนดีคนเดิมของพี่แจ๊คนั่นแหละค่ะ เพื่อนสุดที่รักของหมอฤทธิ์เขาได้
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ทั้งฤทธิ์ทั้งกันทั้งโตโน่รุ่นเดียวกันทำข่าวมาสนิท ยังไง
ทั้งหมดสามคนค่ะ คนดีคนเดิมพร้อมกันสามคนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเขากลัวหนุ่มๆน้อยใจเนาะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะเพื่อนสุดที่รักของหมอฤทธิ์เขาได้ที ผมแนะนำเลยครับสกาป้
หมอฤทธิ์ก็เลยขอแฉเอ้ยขอโทษขอเมาส์หน่อย
เพื่อนขอเมาส์เพื่อนออกสื่อหน่อยกันละกันนะคะ
คือเพื่อนกันคนนี้นะเคยมาช่วยร้องเพลงวันเปิดคลินิกนะ จำได้

ใจดีแต่หมอฤทธิ์เนี่ยต้องจ่ายเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

เขาเป็นการแลกเปลี่ยนกันที่เขา
ที่เขาเคยช่วยเหลืองานเราแบบว่ามาร้องเพลงให้เราฟรี
ใช่ค่าตัวเขาตอนนั้นหลักแบบสองสามแสนอะไรอย่างนี้

เราก็เลยปรีปากไปว่าเพื่อนเราดูแลหน้าให้เพื่อนฟรีนะ
เออเพื่อนมาเลยเออ

เพื่อนมาบ่อยกว่าเราด้วยเพื่อนมาบ่อยกว่าเราด้วย

และตอนนี้แต่งตั้งเขาแล้วว่าเป็นผู้ตรวจการคลินิก
ผู้ตรวจการคลินิก เป็นเจ้าของคลินิก

มาบ่อยเพื่อนกันเดินเข้ามาแล้วเพื่อนกันบอกว่าอะไรแพงสุด
เพื่อนกันไม่สนใจว่าอันนี้เหมาะกับเขาไหมหรืออะไรไหมเขาบอกว่าอะไรแพงสุด เขาทุกวันนี้จากที่บอกเมื่อกี้ค่าตัวเขาสองสามแสนใช่ไหมครับ

ขาดทุน เดี๋ยว ขออนุญาตโทรถามกันก่อนนะคะ จริงหรือเปล่าคะ จริงหรือเปล่าคะ เออจริงหรือเปล่า เพื่อนเขามาบอกขนาด

เป็นล้าน ดิฉันชอบนะคนไข้มาบ่อยกว่าคุณหมอ ผู้ตรวจการคลินิก นะคะคุณผู้ชม
แล้วอิจฉาเนาะเป็นคนผิวหน้าเป็นคนดูเป็นหมอไง
ก็ต้องดูแลผิวหน้าตัวเองดีนะคุณผู้ชมค่ะ

ดูเลยเนาะ

โอ้โห เรียกว่าเป็นลาบอันประเสริฐ

ว่าตอนนี้ริ้วรอยคุณมาแล้วนะ
คุณจะรู้สึกดูดีขึ้นมั่นใจขึ้น
เสร็จปุ๊บแฟนเราก็จะรู้สึกว่า ดี

ฉีดแบบว่าไม่มีลิมิตอะไรอย่างนี้ได้ไหม?

ถ้าเขาต้องการแบบฉีดเราก็ฉีดให้ได้
แต่ถ้าเขากลัวกลัวเข็มแล้วก็มีเครื่องมือให้เขา

ถูกไหมเออ ก็คือเป็นแฟนหมอ
ดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าถ้าเป็นแฟนคุณหมอนะ ไม่ต้องคิดเยอะ เอานิสัยคุณกันเลย อันไหนแพงที่สุดทำอันนั้น ค่ะ ทำไม เออ
ดีว่าอะไรนะ ไม่ต้องดูว่าเหมาะกับเราไม่เอาอันแพงที่สุด